ในเอ็มในเอ็มที่เป็นหลานชายอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
ที่โดนกล่าวหาว่าไปมอมยาแล้วข่มขืนดาราสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมาศาลไม่ให้ประกันตัวในเอ็มนะ

ตำรวจสนโชคชัยครับได้สอบปากคำนายอภิดิษฐ์อินทุลักษณ์
หรือว่าเอ็มหลานชายอดีตรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศดาราสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ตำรวจสอบประคำเป็นสิบชั่วโมงนะคุณผู้ชม
เพื่อจะให้เสร็จทันส่งฝากขังช่วงสายเมื่อวานนี้
โดยในชั้นสอบสวนครับนายเอ็มยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ต่อมาตำรวจคุมตัวเอ็มไปที่ศาลอาญาเพื่อขอฝากขังผลัดแรก
พร้อมคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวครับ
เพราะว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
เกรงว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาจะยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน
ภายหลังเสร็จสิ้นขั้นตอนการฝากขังแล้วเนี่ย
นายเอ็มได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาท
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นฝากขัง
แต่สารท่านพิเคราะห์แล้วครับว่าหากปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาอาจไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ประกอบกับผู้ต้องหาไม่ยินยอมให้พนักงานสอบสวน
ตรวจสอบแชทไลน์ในโทรศัพท์มือถือด้วย
เลยมีเหตุให้เชื่อได้ว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
ผู้ต้องหาอาจทำลายหลักฐานและยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ศาลจึงพิเคราะห์ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวครับ
ต่อมาช่วงเย็นเมื่อวานผู้ต้องหาเนี่ยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
เป็นครั้งที่สองด้วยเงินสดสี่แสนบาท
ศาลมีคำสั่งยกคำร้องเนื่องจากยังไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวผู้ต้องหาไปขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตามขั้นตอนเลย
ส่วนทีมทนายความเนี่ยพาผู้เสียหายไปแจ้งดำเนินคดีเพิ่มอีกสามข้อหานะคุณผู้ชม
คือสร้างพยานหลักฐานเท็จข้อหาทำลายเอกสารและปลอมแปลงเอกสาร
กรณีที่ลบข้อความติดต่อกับผู้เสียหายจากมือถือ
จากเดิมเนี่ยโดนไปสิบข้อหานะคุณผู้ชม